ก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวค่ะต่างชาติ
ที่พบว่ามีอาการต้องสงสัยว่าเอ๊ะจะเป็นโรคฝีดาดลิงหรือเปล่า
กลายเป็นข่าวใหญ่แล้วฮะเพราะตอนนี้เอาคนไทยก็เริ่มกลัวฝีดาดลิงแล้วนะ
ถ้าฝีดาดลิงทะลักเข้ามาในบ้านเราเดี๋ยวจะติดต่อกัน
ทีนี้วันนี้ทางสาธารณสุขเขาชี้แจงแถลงไขว่าตกลงแล้ว
ผู้ต้องสงสัยโรคฝีดาดลิงที่รักษาตัวอยู่ที่บำราชนราดูนบ้านเราเนี่ย

ใช่ เดี๋ยวมาดูนะคะ เพราะว่าวันนี้นายแพทย์จักรรัตน์ค่ะพิทยาวงศ์อานันท์
ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคยืนยันนะตอนนี้
ยังไม่พบผู้ป่วยยืนยันโรคฝีดาดลิงหรือว่าไข้ทรพิษลิงในไทย
ผู้ป่วยต้องสงสัยสามรายที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวไอแลนด์ทั้งหมดเลยสามคน
อายุ สามสิบ ปี ยี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็ ยี่สิบ ปีค่ะ
คนนี้ก็เป็นพี่น้องกันนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยบินเข้าไทยมา
เดินทางเข้าประเทศคนละวันกันมีวันที่สี่วันที่ห้าแล้วก็วันที่สิบสามพฤษภาคม
บินตรงมาจากลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
แล้วก็ตรงไปที่ภูเก็ตนะเพื่อไปที่จะเรียนฝึกสอนมวย
เริ่มมีอาการนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
คนที่มีอาการเนี่ยเขามีผื่นมีไข้มีตุ่มน้ำใส
ทีนี้พอมันเกิดลักษณะแบบนี้มันไปประกอบกับว่า
ช่วงนี้มันมีเรื่องของการเป็นโรคระบาดฝีดาดลิงอยู่ในต่างประเทศ
ก็เลยเกิดความกังวลพอไปตรวจก่อนหน้านี้
จริงเขาก็เอาไปตรวจเรื่องโรคเริมก่อนนะคะแต่ว่ายังไม่เจอ
มีการบินไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพด้วยจากภูเก็ต
ก็ทีมสอบสวนโรคก็เลยลงไปตรวจสอบ
ให้ย้ายมารักษาตัวที่สถาบันบำราชนราดูร
กรมควบคุมโรคเนี่ยไปตรวจพบแบบนี้
ไม่มีประวัติเลยค่ะทั้งสามคนที่ไปใกล้ชิดผู้ป่วยฝีดาษลิง
พบว่าผลมันเป็นลบนะคะ ฉะนั้นเนี่ยยืนยันได้เลยว่า ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติสามรายนี้ไม่ได้เป็นโรคฝีดาษลิง
แต่ลักษณะของผื่นไปเข้าได้กับโรคเริมชนิดที่หนึ่ง
ที่มีการติดต่อทางผิวหนังและใช้อุปกรณ์ร่วมกัน
ตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสามคนเขาบอกว่าตุ่มในยุบแล้ว
และถามว่าเอาอย่างนี้คุณผู้ชมคงงเอ้าแล้วเขาไปติดต่อกันยังไงอะ
คืออย่างที่บอกว่าข้อมูลนะคะคือสามคนนี้เขามาเรียนฝึกซ้อมมวย
ก็ไปที่ภูเก็ตมีเหมือนเป็นคนที่มาฝึกซ้อมมวยที่เดียวกันเนี่ย
ลักษณะว่ามีตุ่มแบบนี้ แล้วคงจะไปใช้อุปกรณ์ร่วมกัน ครับ
ก็เลยทำการก็เลยกลายเป็นมันเป็นการติดเชื้อ
เราต้องเรียนรู้ไว้นะคุณนะโรคฝีดาดลิงหรือว่าโรคอิสุกอิสัย
หรือว่าโรคเริมมันมีความต่างกันยังไง
คือถ้าดูตามผิวพันธ์ภายนอกมันเห็นเป็นตุ่มเหมือนกัน
อาจจะมีน้ำใสหรือว่าน้ำหนองอยู่ข้างในนะฮะ

ถ้าเป็นเริมนะตุ่มใสมันจะแตกง่าย
มันขึ้นตามปากอวัยวเพศก้นกบแล้วจะเป็นซ้ำได้
พอมันเป็นตุ่มใสตรงจุดที่เราเคยเป็นเนี่ย
เมื่อร่างกายอ่อนแอหรือว่าวีคเนี่ยคุณ มันจะหายไปเองได้ภายในไม่กี่วัน
ส่วนถ้าคุณเป็นฝีดาดลิงนะ ถ้ามันเป็นตุ่มใส
มันจะใสทั้งตัว คือถ้ามันขึ้นหลายอวัยวะนะตามแขนตามขามันจะใสทั้งตัวเลย ค่ะ
แล้วถ้ามันเป็นหนองมันจะเป็นหนองพร้อมๆกันทั้ง ร่างกาย อืม

แล้วอาจจะมีไข้หรืออาจจะมีต่อมน้ำเหลืองโตด้วย

อันนี้สามคนที่ทางสาธารณสุขแถลงออกมาสรุปเนี่ย
ก็ถือว่าชัดเจนสบายใจได้ระดับหนึ่งนะ

ตกลงว่ามีฝีดาดลิงเข้ามาในบ้านเราหรือยัง
กลัวสิเพราะอะไรอะโควิดยังอยู่อยู่แบบนี้เลยอะ
จะมาเจอโรคระบาดใหม่อีกแล้วเหรอใช่ไหม
ใช่นะฮะต้องระมัดระวังนะโรคที่เกิดจากสัตว์นะครับ